จากฟุตบอลไปดูแวดวงหมัดมวยกันหน่อยนะครับ

ฟาลันจูเนียเกษตรพัฒนาลูกชายอดีตแชมป์โลก
ก็คือเตรียมที่จะขึ้นชกนะครับ

ให้เหมือนเป็นพ่อลูกที่คว้าแชมป์โลกด้วยกัน

ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
นี่เป็นภาพฝันร้ายหลังจากกรรมการยุติการชกยกเก้า

ให้เอาชนะฟ้าลั่นจูเนียเกษตรพัฒนา
ไปแบบมีข้อกังขาครับ
วันนั้นแทงมาเกิดแผลแตกอะครับ

อีกนิดเดียวก็จะเป็นประวัติศาสตร์ได้แล้วครับ
แต่ความฝันของลูกชายอดีตแชมป์โลกฟ้าลั่นลูกมิ่งขวัญไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้
เพื่อที่จะสร้างประวัติศาสตร์เป็นแชมป์โลกพ่อลูกคู่แรกของเมืองไทยครับ
ก็ ผมก็ ตั้งแต่เด็กแล้วครับผมก็ฝันว่าอยากเป็นแชมป์โลกเหมือนคุณพ่อครับ
ก็ผมก็จะทำฝันผมต่อแล้วผมก็ยังฝันอยู่ครับว่าจะเป็นแชมป์โลกให้ได้ครับ ก่อนอื่น สิบ มิถุนาฟ้าลั่นจูเนียร์ต้องผ่านนานาบูผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียคู่ปรับเก่าที่เคยชนะมาป้องกันแชมป์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิกให้ได้เสียก่อนแฟนมวยเองก็สามารถส่งกำลังใจเชียร์ได้ทางช่องไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ